และในขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่สำนักการโยธากรุงเทพมหานคร
ปรับพื้นที่ทางด้านทิศเหนือของท้องสนามหลวงเรียบร้อยแล้วนะคะ
รอเพียงการตั้งเต็นท์ให้จิตอาสาย้ายมาอยู่จุดนี้ทั้งหมดเท่านั้นนะคะ

ประสบกรณิกรยังคงหลั่งไหลเดินทางมากราบ
บังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกันอย่างเนืองแน่นนะคะ
ติดตามบรรยากาศจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้ทำการจัดระเบียบประชาชน
ที่ต้องการใช้บริการวิวแชร์นะคะ
โดยจะต้องมีใบรับรองจากแพทย์ว่ามีการป่วยจริง
หลังจากในช่วงที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่ตรวจพบว่า
ประชาชนบางคนไม่ได้ป่วยจริงแต่ต้องการใช้บริการวิวแชร์
เพื่อเป็นทางลัดในการขึ้นไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ

วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่เจ้าหน้าที่กองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อย
บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังหรือกอรรส.
จัดระเบียบการใช้วิวแชร์เพื่อแก้ปัญหาประชาชน
ที่มาใช้บริการบางคนซึ่งไม่ได้เจ็บป่วยหรือเดินไม่ไหวจริง
แต่ต้องการใช้เป็นวิธีลัดเพื่อเข้าไปขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยไม่ต้องต่อแถว
กำหนดให้ประชาชนที่ต้องการใช้วิวแชร์ทุกคน
มารับการตรวจจากแพทย์และพยาบาลในท้องสนามหลวง
เพื่อขอใบรับรองว่ามีอาการป่วยตามที่แจ้งกับเจ้าหน้าที่ไว้จริงหรือไม่ค่ะ ขั้นขั้นตอนพอพอลงจากรถแล้วบอกว่ายายจะขอวีลแชร์ว่าแนะนำมาที่กอง อำนวยการก็ถามว่ายายเป็นไร
เวียนหัว ความดัน ยายกินยามาแล้ว แล้วให้มากองนี้ เจ้าหน้าที่เขาแจ้งยังไงคะคุณยาย มาที่เต็นท์แพทย์ เขาแจ้งมาให้ยายมาตรงนี้ ค่ะให้ไปรับรองแพทย์ ให้แพทย์รับรองเราก่อน วีลแชร์เอามาได้เลยแต่ต้องขอใบรับรองแพทย์ค่ะ ค่ะ ถึงจะใช้วีลแชร์ได้เพื่อยืนยันว่าคุณยายป่วยจริงๆ ขณะที่เต็นท์พักคอยของประชาชนบริเวณถนนหน้าพระธาตุ
ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมายังคงเต็มไปด้วยประชาชนที่มาต่อคิว

โดยบางส่วนเดินทางมาจากต่างจังหวัด
อย่างนางสุรางหนองศรีประชาชนจากจังหวัดอ่างทอง
เดินทางมาพร้อมญาติเพื่อขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ
แม้จะมีโรคประจำตัวแต่ตั้งใจแน่วแน่
และหากมีโอกาสก็จะมาอีกครั้ง
เช่นเดียวกับนางสาวออนอุมาวงเสนา ประชาชนจากจังหวัดร้อยเอ็ด
รู้สึกปลื้มปิติและตื้นตันใจ
เพราะทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
จะสอนลูกสอนหลานให้เป็นคนดีค่ะ

คือ ทำตาม รอยจะเดินตามรอยของพ่อค่ะ
เจ้าหน้าที่สำนักการโยธากรุงเทพมหานครได้ทำการปรับพื้นที่บริเวณท้องสนามหลวงฝั่งเหนือ
และทำการลาดยางจนเต็มพื้นที่แล้ว
เพื่อรองรับการย้ายเต็นท์จิตอาสาและเต็นท์พักคอยของประชาชนบริเวณสนามหลวงฝั่งทิศใต้
มาไว้ในโซนนี้ทั้งหมดเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชน
และเตรียมพร้อมสำหรับการสร้างพระเมรุมาตรที่จะมีขึ้นในช่วงต้นปีหน้า
โดยขณะนี้มีการวางโครงเต็นท์มาไว้โดยรอบก่อนทำการประกอบ
ซึ่งคาดว่าภายในสัปดาห์นี้จะสามารถใช้พื้นที่ได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ยังคงเน้นย้ำและฝากเตือนไปถึงประชาชนที่จะเดินทางมาขึ้นกราบถวายบังคม
พระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าเรื่องของการแต่งกายนะคะ
ให้แต่งกายด้วยชุดไว้ทุกข์สุภาพเรียบร้อยค่ะ
หลังจากพบที่ผ่านมายังมีประชาชนแต่งกายไม่ถูกระเบียบมา
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ